ช่วงตลอดตลาด
มาจ้าเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้นะคะ
ใบตองจะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันค่ะ
ไปดูกันว่าวันนี้มีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองค่ะ
มากันที่ราคาของปลากันบ้างนะคะ
ปลานินนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทค่ะ
ปลาทูนึ่งกิโลกรัมละแปดสิบบาท
ขออภัยค่ะเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ราคาสินค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดเหมือนเดิม